ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าในกรณีที่พลตำรวจตรีปวีณขอลี้ภัยในต่างประเทศ
อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังได้แสดงความเป็นห่วงว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นอาจจะถูกพิจารณาลดระดับในปลายเดือนนี้ครับ
นายวัดติงสมิทนะครับประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ถึงกรณีที่พลตรวจตรีปวีนหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา

โดยอ้างเหตุผลความไม่ปลอดภัยในชีวิตหลังจากทำคดีค้ามนุษย์ว่า
หากเหตุผลที่พลตำรวจตรีปวีนเปิดเผยเป็นข้อเท็จจริง
และประเทศออสเตรเลียรับรองสถานะผู้ลีภัย
ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์
ด้านสิทธิมนุษยชนของไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
โดยคณะอนุกรรมการของกสมที่รับผิดชอบปัญหาการค้ามนุษย์
จะนำเรื่องนี้เป็นหัวข้อหนึ่งในการพิจารณา
ซึ่งคาดว่าจะมีข้อเสนอไปอย่างผู้ที่เกี่ยวข้องภายใน สอง สัปดาห์นี้ แต่ว่าภาพลักษณ์เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องที่ว่า
กลั่นแกล้งจริงๆนะครับ มันก็ก็ย่อมกระทบอยู่เรื่องนี้ก็คง หนีไม่พ้น แต่ว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งจริงหรือไม่ เรื่องนี้ข้อเท็จจริงนี้เนี่ยยังยังไม่ปรากฏนะครับ นายวัดยังแสดงความเป็นห่วงนะครับในกรณีที่คณะกรรมการประสานงานระหว่างประเทศ
ว่าด้วยสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของไทย
อยู่ระหว่างแก้ไขปัญหาและปลดเงื่อนไข
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการสัญหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
และกฎหมายคุ้มครองการทำหน้าที่ของกรรมการสิทธิมนุษยชน
ซึ่งขณะนี้ระยะเวลาใกล้เข้ามาแล้ว
จึงต้องใช้ช่องทางตามที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมีไว้

ประเทศไทยจะถูกลดสถานะจากภาคีสมาชิก
เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เท่านั้น
และต้องใช้ระยะเวลามากกว่า หนึ่ง ปี
ที่จะทำให้สถานะเดิมกลับคืนมา
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงการให้สัมภาษณ์
ของประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทั้งหมดได้
ผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ